ตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับกรณีไอซ์หีบเหล็กในเรื่องของโครงกระดูก
เรื่องของศพว่าจะมีเพิ่มไหมโครงกระดูกที่เจอในบ่อน้ำเป็นของใคร
อันนี้เป็นหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังคงตรวจสอบกันอยู่นะคะ
ก็รอให้มันชัดเจนก่อนแต่ทีนี้หลายคนก็สงสัยค่ะว่า
ไอซ์เขาโตมายังไง คือก็มีหลายคนนะที่ตอนนั้นเออกลับไปดูย้อนดูประวัติอุครอบครัวเขาก็เจอเรื่องหนักๆมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เลยทำไมถึงมามีพฤติกรรมโหดเยี่ยมแบบนี้ไง
เป็นเพราะติดยาเสพติดหรือเป็น เพราะโอ้เป็นคนโรคจิตมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย คือเกิดอะไรขึ้น เอออ๋อ
ไล่เรียงกันหน่อยอดีตคนงานที่บ้านไอซ์เล่าให้ฟังเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นไอซ์มาตั้งแต่ยังเล็กยังเด็กเลยนะคะ
จนกระทั่งกลายมาเป็นไอซ์แบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
เขาบอกว่า เด็กเนี่ยนะไอซ์เป็นเด็กดีเรียบร้อยเลยค่ะ
อยู่ในกรอบเป็นคนอยู่ในร่องอยู่ในรอยไม่ออกนอกลู่นอกทางเลย
ไอซ์กลัวพ่อมากและไอซ์เนี่ยตอนเด็กยังใช้ชื่อเดิมที่พ่อเรียกก็คือชื่อเอก
พอถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คือปีที่พ่อของนายไอซ์ถูกยิงเสียชีวิตที่ห้างองค์วิสิต
ห้างที่ดังที่สุดในย่านบางแคในยุคนั้นก็คือห้างของพ่อในไอซ์นี่แหละของครอบครัวนี่แหละนะคะ
หลังจากนั้นอันนั้นคือจุดเปลี่ยนแรก
พอเสร็จสิ้นพิธีงานศพของพ่อไอซ์ในครอบครัวเขาก็คุยกันแบ่งสัดส่วนสัดส่วนทรัพย์สมบัติที่มี
แล้วก็เริ่มมีการแยกย้ายกันไปทำธุรกิจส่วนตัวตามความถนัดของตัวเอง
เขาบอกว่าแม่แล้วก็พี่สาวในไอซ์เนี่ยหันมาเปิดธุรกิจขายปลาสวยงามที่ห้างองค์วิสิตนี่แหละ
แต่ว่ายุคนั้นมันก็มีปัญหาเรื่องพิษเศรษฐกิจนะคะสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดก็เลยเลิกทำกิจการไป
ทีนี้จุดเปลี่ยนที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ
หลังปิดกิจการไปแล้วเนี่ยแม่ของไอซ์ก็ตั้งใจว่าจะย้ายถิ่นฐานไปประกอบธุรกิจที่ต่างประเทศ
ตั้งใจจะพาลูกไปหมดเลยนะทั้งสี่คนกะว่าเดี๋ยวพาลูกไปเรียนที่เมืองนอกไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไม่กลับมาที่ประเทศไทยอีก
แต่ดูเหมือนว่าไอซ์ไม่อยากไป
ไอซ์เลือกจะอยู่ที่นี่โดยอยู่กับป้าเล็กแล้วก็ให้แม่กับพี่น้องคนอื่นไปต่างประเทศกัน
เล็กก็เลยให้แยกกันนอนคนละห้อง

มีพื้นที่กว้างเป็นอิสระ

เริ่มมีกรอบความคิดที่มันกว้างขึ้น

แล้วก็อาจจะพาไปในทางที่ไม่ดีอะเนาะ
ก็มีทั้งเรื่องของติดยาติดอะไรไปด้วย

เวลารู้ว่าไอซ์ออกนอกลู่นอกทาง

ไอซ์ก็เริ่มไม่ฟังป้าเล็กแล้ว

ก็ใจดีแล้วก็รักหลานเหมือนลูกอะค่ะ

มันเลยกลายเป็นช่องว่าง
ที่มันกว้างขึ้นเรื่อย

ที่มันอาจจะนอกลู่นอกทางไป

ก็รู้ข่าวว่าไปอยู่กับป้าก็

ไม่กลัวเพราะว่าเขาเล็กเขาไม่ได้ดุ

คือขนาดแม่เขาก็ว่านั้น

แต่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ดุอะไรอะไร

เพราะว่าพ่อเขายังเด็กมากอะ

แต่พอเริ่มโตแล้วที่ว่าคนที่เคยเกง

ส่วนประเด็นเรื่องหีบเหล็กที่

ก็เป็นหีบที่บังคับให้น้องกุ๊กกิ๊กเข้าไปนอนในหีบ

ในน้ำที่เจอโครงกระดูกก็อยู่ในหีบเหล็ก

ก็เลยงงว่าเอ๊ะหรือว่าไอซ์ชื่นชอบหีบเหล็ก

จริงหีบเนี่ยไม่ใช่ของไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ของไอซ์ด้วยนะคะ
คือต้องย้อนกลับไปในยุคที่ห้างองค์วิสิต
แล้วก็ตลาดบางแคร์มีคนมาเดินเยอะ

เลือกที่จะเช่าห้องพักของไอซ์ค่ะ

ซึ่งหีบเหล็กแต่ละหีบก็มีรูปร่าง

ก็มีหีบเหล็กไม่ต่ำกว่าสิบใบ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหีบเหล็กราคามันใบละสองถึงสามร้อยบาทเอง
เขาก็เอามาใส่สิ่งของสินค้าที่เขาจะเอามาขายนั่นแหละ
รู้ว่าหีบนี้มันเป็นหีบที่มันมีทั่วไป

อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันก็มีคนที่ขายของแล้วฝากของไว้แถวนั้นที่ว่า คือ
กลับบ้านไปเลยหรือไปที่อื่นแล้วก็ไม่เอา
แถวนั้นบางทีมันก็ไม่มีคนอยู่ด้วยที่ข้างหลังหลังห้างมันก็เป็น

คือช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีคนเลิกขายเยอะมากแล้วไอ้พวกเนี้ยตอนขายดีจะมี
อย่างน้อยคนหนึ่งก็สิบกว่าใบแปดเก้าใบนะ แต่ละคนในแต่ละเจ้า
คุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องของสิ่งลี้ลับอาถรรพ์

เราก็ไม่ใช่โอ้โหจะชวนคุณผู้ชมงมงาย
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงว่าคนที่อยู่แถวนั้น

คนนั้นเห็นบ้างคนนี้เห็นวิญญาณโผล่มาจากบ่อน้ำบ้าง

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามว่าเออแล้วเมื่อคืนอะ
เห็นอะไรแปลกไหมไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ชาวบ้านก็บางคนก็ไม่ตอบไม่อยากจะวิจารณ์
อยากจะพูดอะไรมากแล้วเพราะว่าเกรงใจป้าเล็ก
หอพักอยู่ค่ะหอพักเป็นร้อยร้อยห้องอะค่ะ

ก็จริงตั้งแต่เริ่มมีข่าวก็ทยอยออกไปเรื่อยเลย
โดยเฉพาะคนที่อยู่ห้องแล้วระเบียง
บางคนไปยืนอยู่ริมระเบียงเห็นวิญญาณผู้หญิงโผล่ออกมาจากบ่อน้ำก็มี
หมอปลาหมอปลาบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ในบริเวณบ้านทั้งตรงบ่อน้ำที่เจอกระดูกคนสองศพอะนะ
หมอปลาบอกว่าถ้าหมอปลาได้เข้าไปจริงเดี๋ยวบอกได้หมดเลย
ตรงไหนมีวิญญาณตรงไหนจะต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ชาวบ้านจะต้องไม่เจอกับเรื่องแปลกๆอีกค่ะ หาหีบเหล็กอะถามว่าผมไม่ได้ก่อกระแสนะนี่นักข่าวถาม ให้ผมไปหาศพได้ไหม ผมยินดี แต่ผมต้องเข้าไปในบ้านนะ ถ้าหาหน้าบ้าน
หาเห็บหมาไม่เอา ถ้าหาศพต้องเข้าในบ้านผมยินดีไปช่วยนะ

และคิดว่า ถ้ามี เจอแน่ให้ผมดูรูปเนี่ย
มันจะจุดที่จุดถูกได้ไงอะ แต่ถ้าเราไปพื้นที่อะผมมั่นใจว่า
ผมสัมผัสได้ว่าตรงไหนมีหรือไม่มี
ต้องดูตรงจุดที่สัมผัสได้เลย
หมอปลามือปราบสัมภเวสี
คือบ้านของไอซ์เนี่ยค่ะก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ตำรวจเขาก็คุมเอาไว้
เพื่อก็เดี๋ยวต้องอาจจะขอหมายค้น

ทีมข่าวเราเองยังเข้าไปไม่ได้แบบทั้งหมดเลยอะได้แค่บางส่วนนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแนะนำหมอปลาว่าให้ลองไปเช่าหอพักเออ
ของป้าเล็ก เอาห้องที่ระเบียงหันเห็น ถ้าอยากเข้าไง
บ่อน้ำในบ้านไอซ์ เออเผื่อจะเห็นอะไร จะเลย ลองดูอาจจะถูกต้อง
ก็ลองเจรจากับป้าเล็กดูนะคะ